เขาบอกว่าสุดระทึกแน่นอนหนังแนวแบบว่าหูย

คนนี้ขึ้นชื่อในเรื่องของความโหดกับบทโรคจิตโรคจิตอยู่แล้ว
รวมไปถึงตุมตามยุทธนาดิวอริสราแซมมี่คาเวล
แล้วก็งานนี้ไปเจออีกหนึ่งสาวค่ะ
ที่มารวมทีมบู๊กันสุดฤทธสุดเดชเลย

ก็ขอแจ้งข่าวหน่อยที่ว่าจับได้ว่าสามีมีกิ๊ก

เขาคืนดีกันไปแล้วจบกันไป

ส่วนคนที่โสดนี่ค่ะนางเอกสาวแซมมี่

เห็นว่าไม่เกี่ยวกับการประชดความโสดนะคะ
แต่จะเป็นเพราะอะไรประชดใครหรือเปล่าหรือยังไง

แบบว่าจะต้องเซ็กซี่มากขึ้นหรืออะไรนะ

แล้วก็โอกาสแล้วก็การาเทศะด้วย
แล้วบางทีแบบทีมงานหรือว่า ถ่ายแบบ
หรืออะไรแบบนี้มันก็จะไปในเวย์นั้นอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นจังหวะที่ออกมาติดกันหรืออะไรแบบนี้ด้วย